ไปขโมยรูปปั้นคู่นะคะของเทพเจ้าจีน
ในศาลเจ้าพ่อหมื่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเข้าไป
แต่ล่าสุดหายไปวันเดียวตอนนี้ได้รับแจ้งว่าเอามาคืนแล้ว

แต่ว่าความผิดมันเกิดขึ้นสำเร็จแล้ว

นี่แหละค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครพนม
เขาเคารพบูชากันแล้วก็จะมีรูปปั้นองค์เทพเจ้าจีน
คู่ปุงเถากงเถาม่าซึ่งหายไป
คือคนร้ายถอดกระจกตรงที่ครอบแท่นประดิษฐาน
แล้วก็เอารูปปั้นไปทั้งคู่เลยนะคะหน้าตักกว้างประมาณยี่สิบเซนนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
คือไม่ปรากฏภาพของผู้ก่อเหตุนะคะ
ล่าสุดปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ชาวบ้านพบ
องค์รูปปั้นเทพเจ้าจีนทั้งสององค์ถูกเอามาคืนไว้แบบนี้ค่ะ
อยู่ข้างกำแพงใกล้กับสารเจ้านำมาคืนไว้แบบนี้แล้ว
นี่แหละค่ะตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยคือมาขโมยไปเพื่อที่จะไปทำพิธีตามความเชื่อของตัวเอง
แต่พอมันเป็นข่าวพอชาวบ้านเห็นพอเป็นข่าว
พอตำรวจมาถูกกดดันเกรงว่าจะถูกดำเนินคดี

แล้วเขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดใกล้กัน
ก็ยังไม่พบบ่อแสของคนที่เอาไปนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่จบหรอกค่ะ
เพราะว่าจะต้องติดตามต่อนะคะสำหรับคนที่กระทำความผิดเอาไปเนี่ยค่ะ
ต้องเอาตัวมาดำเนินคดีเพราะถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว
แล้วหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีมาตรการป้องกันดูแล

คือตำรวจบอกว่ากรณีนี้ไม่ใช่โจรทั่วไป
แต่เป็นคนคือเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่
มีความเชื่อมีความศรัทธาและต้องการจะนำไปเสริม
บารมีหรือว่าทำพิธีกรรมตามความเชื่อ
เพราะว่าองค์เทพเจ้าทำมาจากไม้

มูลค่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปแปรรูปเหมือนโลหะทั่วไปได้
แต่มูลค่าทางความเชื่อสูง
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวนครพนม
นะคะก็อาจจะขโมยไปทำพิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ